ไปที่จะพาไปดูเนี่ยไปดูการฝึกของพี่เจ้าหน้าที่ทหารกันหน่อย
คือเขาจะต้องมีการฝึกในการเข้าจับกลุ่มคนร้าย
หรือการชาร์จตัวประกันชาร์จคนร้ายแบบนี้
ไปดูซิว่าภารกิจของพี่ทหารเหล่านี้จะสำเร็จลุล่วงหรือไม่ค่ะ

ไม่โยนเข้าไปข้างใน โยนเข้าไปแล้วแต่มันเด้งออกเห็นไหม วิ่งสิรออะไรเราโอ้โห คุณพี่เขาปาแบบนี้ ดูรู้เลยว่าโจรเนี่ย รอด โจรโจรน่ะรอด แต่ใครไม่รอดอะ อ้าวงั้นตัวใครตัวมัน รอดเหรอ ก็รอดอะสิ เออ

แต่อันนี้เป็นแค่คลิปการฝึก
เป็นการฝึกยุทธวิธีในการเข้าชาร์จตัวคนร้ายนะคะ
จากในคลิปเราก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ติดอาวุธ

แต่ละคนก็จะมีการยืนประจำตำแหน่งเห็นไหม
นี่ หน้าห้องเป็นเป้าหมายของเขาแล้วก็พร้อมจะจู่โจมเลยอืม
เจ้าหน้าที่มือใหม่ที่รับมอบหมายคว่างระเบิดเข้าไปในห้องเนี่ย
เขาก็จะต้องคว่างระเบิดเข้าไปเพื่อทำให้คนร้ายมึนงงใช่ไหม
แล้วก็ใช้เวลานี้รีบเข้าไปจับคนร้าย
แต่ตอนนี้ทุกคนมึนงงหมดแล้วยกเว้นคนร้าย ค่ะพลาดไปนิดนึงจังหวะในการปะฟึบมันเด้งไปโดนประตู นั่นดิ
โดนวงกบแล้วก็เลยแฉลบป๊าบกลับมาที่เดิม
แหมควันขโมงนะแต่ไม่ฉงเฉง
แต่ให้ดูเป็นคลิปน่ารักนะไม่ต้องซีเรียสอะไรเป็นขำ